คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้ดูกันเอาไว้
ก็เป็นการบอกกันประชาสัมพันธ์กันนะฮะ
เผื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสามารถช่วยเหลือกันได้

พาไปที่โคราชนะครับคุณผู้ชมครับ
มีชาวบ้านนะครับเขาบอกว่าเขาเดือดร้อน
เพราะว่าขอไปนานแล้วยังไม่ได้เลยไม่ได้อะไร
ไม่ได้ไฟฟ้าใช้ที่ บ้านครับ โอ้

แล้วเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปชาวบ้านก็ชี้ให้ดูเห็นเสาไฟฟ้านั่นไหม
เห็นแต่สายไฟมันมาได้แค่นี้

มันไปไม่ถึงบ้านของชาวบ้าน
หลังหนึ่งก็คือคนคนนี้

คุณยายคนนี้บอกว่าเดือดร้อนมานาน
เดือดร้อนมากเพราะว่าตัวเองไปขอแล้ว
ขอให้มีไฟฟ้าเนี่ยช่วยต่อสายไฟเข้ามาที่บ้านหน่อย

คุณยายคนนี้นะครับชื่อว่าคุณยายประกอบการนา
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในครัวเรือนนั่นแหละครับ

ว่าไม่ได้มีแค่ของเธออย่างเดียว
ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ได้รับผลกระทบเดียวกัน

ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงของคุณยายเขาบอกหน่อยครับ
ไปแล้วเขาว่ายังไงเลย เฮ้ยก็นัดอันนั้นวันนี้ไอ้

นั่นเหรอ ขอมานาน

มันเริ่มขอมัน เกษตรตั้งแต่โดนแล้วเป็น สิบปีแล้ว ขอโดนแล้วอาทีนี้มาขอทั้งอบตอบต ไปให้ไปไฟฟ้าไฟฟ้าก็ยื่นอันนั้นก้อนอันนี้ก้อนนี้

ยายบอกกี่ปีแล้วอะจำ

แต่ก็ประมาณสักสิบปีได้นะครับ
คือคุณยายประกอบยังบอกอีกว่า
คือบ้านของเธอเนี่ยอยู่ติดกับถนนลาดยางนะ
ที่มีเสาไฟพาดผ่าน

ไม่มีสายไฟที่จะต่อเข้าไปที่บ้านของ เธอครับ ค่ะ
เธอเองเนี่ยทุกวันนี้ต้องลงทุนซื้อเครื่องปั่นไฟมาใช้
เพื่อที่จะใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้บางชนิดเนี่ย
พัดลมก็ซื้อมารอแล้วแต่ไม่มีไฟไว้ใช้ไง

จุดเทียนจุดเทียนไปก่อนนะครับ
เธอเองก็ขอความอนุเคราะห์นะ
ขอความอนุเคราะห์จริงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยทำให้บ้านเธอได้มีกระแสไฟ
ใช้เหมือนหมู่บ้านอื่นด้วย
คือมาบอกแบบนี้ไม่ได้ไปโจมตีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องนะ
อันนี้เรามาบอกกันเนี่ยเพื่อเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์

จะได้ลงไปอธิบายกับชาวบ้านเขาให้รู้ว่าเออ

ยังแต่ว่าอาจจะติดขัดอยู่ที่บางจุด

ใช่แล้วค่ะหรือว่าก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งระบอกเสียงเนาะ
ที่จะประชาสัมพันธ์ไปให้หน่วยงานที่เขารับรู้ถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น
เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันด้วย